ฝนหลวงทำให้เกิดฝนตกได้จริงครับ
แล้วฝนหลวงจริงๆแล้วไม่ได้เป็นฝนเทียมครับ
ก็จะเป็นฝนธรรมชาติ

พื้นที่ก็เป็นเกษตรอาศัยน้ำฝนอยู่แล้ว
วันหนึ่งจะต้องประสบปัญหาในเรื่องของภัยแล้ง

แล้วมันก็รุนแรงขึ้นเรื่อยๆในลักษณะแบบนี้นะครับ
ซึ่งบุคลากรเหล่านี้ที่ออกหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงเนี่ย
ทำงาน แปด เดือนเต็มไม่มีวันหยุดราชการครับ

ต้องทำงาน แต่จริงๆแล้วกลับกันเลยครับ
ในช่วงฤดูฝนจะเป็นช่วงที่สภาพอากาศเนี่ย
จะค่อนข้างเอื้อต่อการปฏิบัติการฝนหลวง
มากกว่าในฤดูอื่น
พื้นที่การเกษตรของเรามีทั้งหมด

เป็นพื้นที่เกษตรอาศัยน้ำฝนอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสิบกว่าล้านไร่
ชื่อมันชัดเจนอยู่แล้วครับก็ต้องอาศัยน้ำฝนเป็นหลัก
แล้วในหนึ่งร้อยสิบกว่าล้านไร่เนี่ยฝนมันก็ไม่ได้ตกในหนึ่งร้อยสิบกว่าล้านไร่อย่างต่อเนื่อง
เพราะฉะนั้นถึงจะมีคำว่าฝนทิ้งช่วงและฝนแล้งเกิดขึ้น
ในช่วงฤดูฝนฤดูการผลิตของพื้นที่เกษตรอาศัยน้ำฝนนั่นเอง
ปีนี้ก็ถือว่าแล้งหนักกว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ
ถ้าหากไม่มีพายุเข้ามาและอ่างเก็บน้ำเหล่านี้ไม่เต็มเนี่ย
ระยะเวลาที่เหลือประมาณสองเดือนเต็มตรงนี้เนี่ยฝนหลวงต้องทำงานหนักมากขึ้นครับ
ในการที่จะบินปฏิบัติการในการที่จะเติมน้ำให้กับเขื่อนเหล่านี้
เดือนมาแล้ว แล้วก็เพิ่งจะมาตกเล็กๆน้อยๆหว่านข้าวไว้ก็เพิ่งจะขึ้นนิดๆหน่อยๆบางที่ก็ขึ้นมาก็ตายบ้างแล้ว เมื่อก่อนก็เคยได้ห้าสิบถังหกสิบถังไม่เกินนั้น พอมาอย่างนี้ก็ไม่น่าจะได้แล้ว ถ้าได้ฝนหลวงก็จะเป็นอันประเสริฐละ
การปฏิบัติการฝนหลวงในปีนี้

ถ้าเฉลี่ยตั้งแต่เดือนมีนาคมจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ย

ซึ่งบุคลากรเหล่านี้ที่ออกหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงเนี่ย
ทำงาน แปด เดือนเต็มไม่มีวันหยุดราชการครับ
ทั้งนักวิทยาศาสตร์และก็นักบิน
โดยดั้งเดิมนะครับก็เป็นนักบินของกองทัพอากาศ
จนเริ่ม เข้ามาฝนหลวง
ในช่วง timing ที่ ปฏิบัติงานฝนเนี่ยครับ

วันนักขัตฤกษ์ก็มีวันหยุดครับ
เริ่มรับราชการตั้งแต่อายุยี่สิบห้าครับผมก็

เนี่ยก็คือบอกได้เลยว่าไม่มีวันหยุด
คือทำทุกวันถ้าสภาพอากาศเอื้อ

เพราะว่าความเดือดร้อนของเกษตรกรเราเราหยุดไม่ได้
เราหยุดปุ๊บเขาก็เดือดร้อนครับผม

ก็จะมีการคิดถึงครอบครัว

แล้วก็แล้วก็แฟนครับ

ตอนแรกครอบครัวก็ยังไม่ค่อยเข้าใจครับ
แต่พอหลังๆเราก็อธิบายว่างานเราเป็นอย่างนี้อย่างนี้

จากการที่เมื่อก่อนเราไปหาเขา

เจอกันก็อาจจะประมาณเดือนละครั้ง
หรือว่า สอง เดือนถึง สาม เดือนครั้งหนึ่งครับ

หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงลพบุรีครับ
เราก็จะดูแลพื้นที่ทั้งหมด เจ็ด จังหวัดด้วยกันครับ
ตอนนี้ครับบริเวณพื้นที่ที่มีฝนน้อยกว่า สิบ มิลลิเมตร

ก็คือจะเป็นพื้นที่ของจังหวัดอุทัยธานีครับ

แล้วก็บริเวณตอนกลางของจังหวัดนครสวรรค์ครับ
ซึ่งเป็นพื้นที่ปลูกข้าวครับ
แล้วก็อีกบริเวณหนึ่งก็คือของเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ครับ
ซึ่งตอนนี้มีน้ำน้อยครับอยู่ที่ประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ครับ
เช้าขึ้นมาเนี่ยเราก็จะมาดูนะครับสภาพอากาศนะครับว่ามาจากที่ไหนบ้างก็

วันนี้ก็จะเป็นเมฆชั้นกลางชั้นสูงปกคลุม
ตัวอยู่บริเวณแนวเขาใหญ่นะอันนี้เป็นเมฆคิวมูลัส
ซึ่งจากการตรวจวัดกลุ่มฝนเนี่ย
ก็จะสอดคล้องกับภาพถ่ายดาวเทียม

นะครับ อันนี้ก็จะมีเล็กน้อย

จะขึ้นบินปฏิบัติการตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม
จนถึงสิ้นเดือนตุลาคม
เรามีการขึ้นบินไปแล้ว สี่พันแปดร้อย กว่าเที่ยวบินนะครับ
อีกสองเดือนนี้คิดว่าเราน่าจะทะลุถึง หกพัน กว่าเที่ยวบิน
ตรงนี้เนี่ยจะเป็นช่วงที่เราเรียกว่าเป็นชั้นที่เราจะไปก่อเมฆ
ในชั้นตรงนั้นเนี่ยจะต้องมีความชื้น
สัมผัสในอากาศไม่น้อยกว่า หกสิบเปอร์
เราก็จะเอาเกลือแกงที่บดละเอียดเป็นผงเลยนะ
ผงให้ละเอียดให้มากที่สุดเนี่ยขึ้นไป
โปรยในท้องฟ้าที่ระดับประมาณ หกพัน กว่าฟุตราวๆนั้นขึ้นไป
นะครับ ตรงนี้เนี่ยพอเราโปรยพวกอนุภาคของเกลือพวกนั้นที่บดละเอียดตรงนี้เนี่ย
ก็จะไปจับความชื้นสัมผัสเหล่านั้น
กลายเป็นเม็ดน้ำเม็ดน้ำพวกนั้นเนี่ยก็เลยกลายรวมกันเป็นก้อนเมฆ

ซึ่งไปเร่งขบวนการที่จะสร้างเมฆขึ้นมา นั่นเอง
นะครับ เพราะฉะนั้น ฝนหลวงสามารถที่ทำให้ฝนตกได้
แล้วก็ฝนที่เกิดขึ้นก็เป็นฝนธรรมชาตินั่นแหละ

ก็สามารถที่จะใช้ในเรื่องของการอุปโภคบริโภค
ในเรื่องของการการเกษตรได้ได้ทุกอย่างอยู่แล้ว

นักวิทยาศาสตร์มีทั้งหมดสามสิบกว่าคน
ยังขาดอีกก็เกินครึ่งนะครับ

ในปีนี้ก็มีการโอนย้ายไปถึงสามราย
สาเหตุที่ที่โอนย้ายไปเนี่ยน้องนักวิทยาศาสตร์พวกนี้เนี่ย

ซึ่งตำแหน่งเป็นนักวิทยาศาสตร์เหมือนกัน
ไม่ต้องขึ้นเครื่องบินทุกวันทุกวันทุกวัน
ความเหนื่อยล้าตรงนี้เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ
ตรงนี้เนี่ยนักวิทยาศาสตร์ถ้าปริญญาตรีบรรจุเข้ามา

ก็เหมือนกับนักวิทยาศาสตร์กรมอื่นๆหน่วยงานอื่นๆ
นักบินที่ออกไปตรงนี้เนี่ย
ส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของรายได้
เพราะว่านักบินที่บรรจุใหม่ๆกับเรามาณขณะนี้เนี่ย
เราสามารถกำหนดให้เงินเดือนได้อยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นแปดพัน บาทต่อเดือน
นะครับอาจจะ สองแสน ในลักษณะแบบนั้น

แน่นอนครับก็ มากกว่านะครับ
ครับก็มันมี ความ แตกต่างกันบางประการนะครับ
ก็คือเรื่องของภาระแล้วก็ความรับผิดชอบ
ครับก็เลยก็เลยคิดว่าตรงนี้เหมาะกับเรามากกว่าครับ
แล้วก็เวลาผ่านไปตามชนบทนะครับ
ผมเห็นเกษตรกรเนี่ยเขามีอาชีพของเขา

ผมมีความรู้สึกว่าเรามาทำงานแล้วมีความภูมิใจ
แล้วก็มีความรู้สึกว่าเราได้ช่วยเหลือคนหมู่มากในประเทศไทยแล้ว
อันนี้แหละครับเป็นจุดยืนของผมที่จะทำให้ผมเนี่ย
ทำงานจนถึงสุดท้ายจริงครับ
ตรงนี้แล้วมาบอกลาผมก็รู้สึกไงเหรอ

มันเหมือนกับว่าเราผมผมเรียนตามตรงเลยนะ
มันเหมือนกับผมรับปากสัญญาเขา

ผมพยายามที่จะต่อสู้พยายามที่จะขับเคลื่อน
ขออัตรากำลังเพิ่มเติมเข้ามาตรงนี้ให้นะครับ
ก็ช่วยกันอดทนไปอีกสักระยะหนึ่ง

มันเหมือนกับว่าเราพูดมาที สามสี่ ปีแล้ว
มันก็ผ่านมาเรื่อย
มาจนถึงวินาทีที่เขาต้องตัดสินใจตรงนี้เนี่ย
เราก็ยอมยอมรับสภาพตัวผมเองผมก็ต้องยอมรับนะครับว่า
แล้วผมก็ต้องขอโทษเขาว่าผมยังทำให้ไม่สำเร็จ
ตรงนั้นเนี่ยเราก็ต้องยอมให้เขาเขาไปตรงนั้น
เพราะว่าบางคนเนี่ยเขาก็มีเป็นลูกคนเดียว
แล้วพ่อแม่ก็ป่วยอยู่ด้วย
เพราะฉะนั้นเขาก็มีความจำเป็นที่จะต้องไปดูแลตรงนั้นเนี่ยเราก็

ในขณะเดียวกันก็ขอบคุณเขาที่ว่า สามสี่ ปีที่เขาอยู่มา
เขาก็พยายามทำงานให้กับกรมฝนหลวงและการบินเกษตรอย่างเต็มที่ตรงนี้ครับ
เสียใจไหมเข้าใจเขาครับ
พี่น้องประชาชนบางส่วนที่เขาได้ผลผลิต
เขาก็อาจจะเอาผลผลิตมาเล็กน้อยกล้วยเอ่ย
หรือมะม่วงหรือมีอะไรผลอะไรอย่างนั้นนะครับ
เข้ามาสื่อสารมาขอบคุณแล้วมาสื่อสารให้เรารู้ว่า
เนี่ยมันเป็นเพราะว่าผลผลิตที่ที่เขาได้รับจากการที่เราไปทำฝนหลวง
สิ่งที่เขาได้ก็คือในเรื่องของความสุขที่เขาได้
ซึ่งมันถ้าไปเทียบกับตัวเงินหรือในเรื่องอื่นแล้วก็ไม่ได้

คนที่อยู่ที่กรมฝนหลวงและการเกษตรเนี่ย
ผมว่าต้องอยู่ด้วยใจในระดับหนึ่งเลยครับ

พวกเราเป็นผู้สืบสานศาสตร์พระราชาของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ในหลวงรัชกาลที่เก้าไม่เคยมีวันหยุดราชการ
เพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะเดินรอยตามพระองค์ท่านในส่วนนี้

หลวงรัชกาลที่เก้าเป็นเป็นหลักยึดเหนี่ยวตรงนี้เนี่ย
เพราะฉะนั้นทุกคนก็ยังมีกำลังใจที่จะเดินตรงนี้ครับ
เพราะฉะนั้นทุกคนก็ยังมีกำลังใจที่จะเดินตรงนี้ครับ